ต่อเนื่องกับประเด็นนี้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย

จะใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ในการทวงคืนผืนป่า
โดยเฉพาะมรื้อถอนอาคารที่บุกลุกป่า
และโดยเฉพาะเรื่องของศูนย์ปฏิบัติธรรม
วันเลขที่เขาใหญ่ของวัดพระธรรมกาย
เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

มาลุมมาตุ้มกันใหญ่เลยครับเรื่องนี้
ตั้งแต่ชั้นของกระทรวงพัฒนาสังคม
เมื่อวานรองผู้ว่าโคราชชื่อคุณสุรพันธ์ดิษมาน
ก็เรียกทุกฝ่ายเกี่ยวข้องหมด
สปกใครอีกล่ะที่ดินจังหวัดนิคมสร้างตนเอง
ลำตะคองป่าไม้จังหวัดตัวแทนอบจ หารือกัน

แต่คำถามที่มันตังหิดในใจก็คือว่า
ก่อนหน้านี้ ถ้าไม่เป็นข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
ที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ตั้งสองร้อยห้าไร่
ในทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไร่เขาไปสร้างกันใหญ่โตอย่างนั้นเนี่ย
ไม่มีใครสักฝ่ายสักคนหนึ่งเลยเหรอครับที่ จะเอกใจว่าเอ๊ะ
นี่อะไรกัน ได้มาถูกต้องหรือเปล่าที่ดินเหล่านี้

เหรอครับ ทุกคนไม่
จนเป็นเรื่องขึ้นมาก็มารุมมาตุ้มกันใหญ่
อันนี้ที่ชาวบ้านเขางงเขาแปลกใจ ว่า
เออที่ผืนดินเล็กน้อยชาวบ้านเขาไปปลูกกระต๊อบ
หาหน่อไม้ หาเห็ดขาย
ติดคุกก็มีอยู่ในชั้นศาลตอนนี้ก็มี
ข้อหาบุกลุก แต่ว่าโอ้โหนี่เขาไปทำกันถึงขนาดนี้
ท่านไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็มามารุมมาตุ้มเอาตอนนี้
ที่ชาวบ้านเขาแคลงใจนะครับ หลักการบริหารปกครองแผ่นดินของเราเนี่ย
มีส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น
ส่วนภูมิภาคนั้นเนี่ยเขาเห็นว่าส่วนกลางเนี่ย
ไปดูแลในส่วนภูมิภาคไม่ไหวเขาก็มีข้าราชการส่วนภูมิภาค
สำนักงานที่ดินก็มีที่ดินจังหวัดป่าไม้ก็มีป่าไม้จังหวัด
สปกก็มีสปกจังหวัด เอางานที่ควรจะดูในส่วนกลาง
ให้ไปดูในต่างจังหวัดแล้วตั้งไปดูเป็นตัวแทนหนึ่งคนของกรมนั้น
ก็มีตำแหน่งก็ใหญ่โต แล้วทั้งหมดเนี่ยอยู่ในความเอาไปฝากไว้กับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งต้องรับผิดชอบทั้งหมด
แล้วเขาส่งไปเป็นหูเป็นตา ของกรม ในต่างจังหวัด
แล้วทำไมหูตามันบอดหมดล่ะครับที่ผ่านมา
ทำไมถึงมีการบุกรุกกันถึงขนาดนี้แล้วไม่รู้ไม่ชี้
ผมเดาได้เลยนะครับ คงมีคนไปเห็นแล้วมาบอก
แต่คงคิดว่าโอ้ นี่เขามาทุนสร้างขนาดนี้ได้
เขาต้องเส้นใหญ่เขามีเงินเขามีอำนาจ
เราเป็นข้าราชการตัวเล็กแค่อยู่ในจังหวัด
หือไปอือกับเขามากเดี๋ยวเขาก็ย้ายเอา
ฉะนั้นอย่ายุ่งดีกว่า ก็ไปอย่ายุ่งดีกว่าอย่างนี้ไง
เขาบุกเข้าไปตั้งสี่ร้อยกว่าไร่ เอาเอกสารสิทธิ์ไม่ดู
มาดูสองร้อยกว่าห้าไร่ ไม่มีอะไรเลย
แล้วทำอะไรเถื่อนตั้งเยอะแยะเจาะน้ำบาดานก็เถื่อน
อะไรอีกอะ เดี๋ยวก่อนนะ ตั้งเยอะแยะที่ทำอะไรไม่ถูกต้องไว้
ทำไมที่นั่งประชุมกันเมื่อวานไม่รู้ตั้งกี่ฝ่าย
ไม่ถามตัวเองว่าเราปล่อยเรื่องนี้ไปยังไงนี่จะเป็นอุทาหรณ์มากนะครับว่า
พอเจอคนมีเงินมีเส้นมีสายมีอิทธิพลข้าราชการแหยงหมด
แล้วแล้วเราจะมีงานส่วนภูมิภาค ไว้เป็นหูเป็นตาทำไมล่ะครับ
นี่คือเรื่องที่จะต้องปฏิรูประบบราชการ กันขนาดใหญ่เอาเรื่องนี้ไปด้วย
คนที่ไม่กล้าทำกฎหมายเป็นกฎหมายไม่กล้าบังคับใช้กฎหมาย
อย่าส่งไปอยู่ต่างจังหวัด เอาไว้ในกรุงเทพนี่แหละ
คนที่จะไปอยู่ต่างจังหวัดเป็นหูเป็นตาของหน่วยงานต่างได้
ต้องกล้าบังคับใช้กฎหมาย จังหวัดก็เหมือนกัน
จังหวัดก็รับผิดชอบทั้งหมดก่อนหน้านี้ทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
นี่คือคำถามจากประชาชนว่าดีแล้วที่ท่านมารุมมาตุ้ม
กุลีกูจอเอาตอนนี้ แต่ก่อนหน้านี้ถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นข่าวขึ้นมา
ผมรับรองได้ท่านไม่กล้า กลัวเขา เกรงอำนาจเขา
นี่ นี่คือเรื่องที่จะต้องปฏิรูประบบราชการว่า
เรายังมีข้าราชการแบบนี้อีกเยอะนี่ผมไม่ได้ว่าที่โคราชนะ
ที่อื่นอื่นก็เหมือนกันพอเจอคนมีเส้นมีสายมีอิทธิพล
มียศมีตำแหน่งเขาหน่อยแหยงไปหมดและที่กับชาวบ้านนะ
ทำไมคุณ คุณไปจัดการเด็ดขาดกับเขาล่ะ
ทำไมคุณไม่นึกถึงหัวอกกับเขาอะ นี่คือเรื่องที่
เรื่องที่หนึ่งที่ต้องขีดเส้นใต้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
ให้กำลังใจแต่สงสัยข้องใจว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรกันอยู่
เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง เรื่องที่เมืองกาญ
ของคุณเพียงใจ หานพาณิชย์ วันนี้ก็เป็นข่าวหัวข่าวหนังสือพิมพ์ว่า
คุณเพียงใจ ยอมยกที่ให้สปกแล้ว แล้วสปกก็ประกาศชมเชย
ว่าเป็นบุคคลตัวอย่างทางธุรกิจ อันนี้ก็ ก็ลำดับความให้ฟัง
ก็เห็นใจเธอนะครับคุณเพียงใจบอกว่าไปถือครองที่ดินตรงนั้นไว้
ตั้งแต่ปีสามหนึ่งสามสองสมัยพลเอกชาติชาย ก็คงไปซื้อจากชาวบ้านไว้ล่ะ
ถือครองไว้ แล้ววันหนึ่งเขามีสำนักงานปฏิรูปที่ดินเกิดขึ้น
เพื่อจะเอาที่ดินที่เป็นป่าเสื่อมโทรม มาดูซิว่าเกษตรกรที่ไม่มีที่ทำกิน
ไม่รู้จะมีที่ทำกินตรงไหนมาตัดให้แบ่งคนละสี่สิบห้าสิบไร่
ไปมีที่ทำให้มีที่ทำกินกัน ที่ดินที่คุณเพียงใจถือครองอยู่
ก็อยู่ในเขตที่ไปประกาศสอปกรด้วย คุณเพียงใจก็บอกอ้าว
ฉันซื้อมา แล้วอยู่มาประกาศอย่างนี้ฉันก็ไม่ยอมสิ
ก็ขึ้นป้าย ที่ดินนี้เป็นของนางสาวเพียงใจหานพาณิชย์
ห้ามบุกรุกเอาเธอก็มีสิทธิ์ที่จะทำ ก็ต่อสู้กันทางกฎหมาย
สู้กันทางกฎหมายคนหนึ่งบอกว่ามีหลักฐานที่ไปไปซื้อมาถือครอง
อีกฝ่ายสปกรบอกว่าเขตตรงนี้เขาประกาศเป็นสปกรก็สู้กัน
ก็ยืดเยื้อเรื้อรังมาจนกระทั่งพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีประกาศ
ใช้มาตราสี่สิบสี่เข้าไปจัดการ ไม่ต้องพึ่งกฎหมายเก่าแล้ว
กฎหมายเก่ายืดเยื้อเลื้อรังต่อสู้กันไปไม่รู้เมื่อไหร่จะได้จบได้สิ้น
พอเจอมาตราสี่สิบสี่คุณเพียงใจเขาก็ขอเขาก็คืนให้ไง
หนึ่งพันสองร้อย ไร่ อ้าวผมก็ว่าก็สมควร
เพราะว่าถ้าสู้กันต่อไปเนี่ย ท่านก็มีสิทธิ์จะสู้
ท่านเห็นป้ายในจอนี้ไหมล่ะครับเนี่ยของคุณเพียงใจอยู่ด้านซ้าย
เป็นของสอบประกอบนะ ก็เลยประชันกันระหว่าง
ประกาศของคุณเพียงใจกับประกาศของสปก.
สุดท้ายคุณเพียงใจเขาก็ยอมยกที่ดินนี้คืนให้สปกรไป
จากนี้ไปจะไปจัดกันยังไงก็ว่ากันไปเถอะเขาคืนมาแล้ว
เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ยังไงครับ
เรื่องนี้เป็นอุทหรณ์ว่าเวลาจะไปประกาศอะไรต่อมิอะไรเนี่ย
รัฐบาลต้องรอบคอบหน่อย ต้องดูให้ดีหน่อย
จำได้ไหมครับเกือบยี่สิบปีที่แล้ว
ผมจำไม่แม่นว่าไม่รู้อุทยานหรือสอปกร
ไปประกาศพื้นที่ที่วังน้ำเขียว ว่าเป็นพื้นที่ของหลวง
ปรากฏว่าเกือบทั้งอำเภอครับ
พอไปประกาศอย่างนั้นตีเส้นเขาจริงเกือบทั้งอำเภอ
ตกเป็นที่ดินของหลวงเกือบหมด บุกรุกหมด
ที่ว่าการอำเภอด้วย โรงพยาบาลโรงพยาบาลอะไรต่ออะไรโดนหมด
ชาวบ้านเขาถึงบอกว่าอ้าว นี่หลวงไปลุกที่ชาวบ้านนะ
ไม่ใช่ชาวบ้านลุกที่หลวง หลวงชาวบ้านอยู่มาตั้งนมนานกาเลแล้ว
แล้วก็หน่วยราชการไปขีดวงเอาทีหลัง
แล้วในวงนั้นก็ติดอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด
ก็สุดท้ายก็ต้องมีการทบทวนกัน ก็ต้องมีการทบทวนกัน
ไม่งั้นวังน้ำเขียวทั้งหมดถูกลื้อหมดที่ว่าการอำเภอก็อยู่ไม่ได้ด้วยจะบอกให้
เรื่องของการประกาศเขตอะไรต่อมิอะไรแบบนี้ครับ
จะต้องรอบครอบและจะต้องมีพิกัดที่ชัดเจนด้วย
ทั้งหมดที่หยิบยกมานี้ ท่านผู้ชมอย่าเบื่อนะครับ
ผมบอกแล้วไง ว่าเรื่องทวงคืนผืนป่า
ถ้าไม่ใช่รัฐบาลนี้ ไม่ใช้อำนาจมาตรา สี่สิบ
ไม่อยู่ในรัฐบาลคอสช ดีชั่วยังไงไม่พูดกัน
แต่ว่าถ้าไม่ใช่รัฐบาลนี้ เรื่องแบบนี้ทำไม่ได้ครับ
สู้กันทางกฎหมายกี่สิบปีก็ว่ากันไปเถอะ
และที่สำคัญก็คือว่าฝ่ายราชการไม่อยากสู้ด้วย

คนของรัฐของเราก็ไม่เข้มแข็งพอพร้อมที่จะสู้ด้วย
ถึงต้องเจอมาตราสี่สิบสี่ แล้วพอเจอมาตราสี่สิบสี่ก็ยึดคืนมาได้เยอะ
นี่เป็นอนิสงฆ์ครับ ที่ต้องหยิบเอาเรื่องนี้มาพูดบ่อย
บ่อยก็คือว่าหวังว่าช่วงเวลาที่เหลือของรัฐบาลนี้จนกว่าจะถึงการเลือกตั้ง
เรื่องแบบนี้จะต้องเสด็จน้ำไปอีกหลายที่ต้องเอาคืนมาให้ได้
ยังมีอีกหลายที่ ภูกงภูเก็ตตอนนี้ก็มีคน ให้ข่าวผมมาเยอะ
ว่าที่นั่นที่นี่ของคนใหญ่คนโตคนนั้นคนนี้
เดี๋ยวก่อน ขอตรวจสอบนิดหนึ่งก่อน ว่าจริงไหมใช่ไหม ใหญ่แค่ไหนไม่สำคัญหรอกครับ
ถ้าคุณไปบุกรุกป่าทวงคืนผืนป่า ป่าผืนดินเป็นของประชาชนนะครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้อย่าเพิ่งเบื่อต้องขีดเส้นใต้กันต่อครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาบอกว่าเห็นด้วยครับที่คุณสุภาพพูด
และบอกว่านอกจากจะมรื้อถอนที่บุกลุกแล้ว
อยากให้มรื้อขอนคนที่หูหนวกตาบอดออกไปด้วย

นั่นแหละต้อง ปฏิรูประบบราชการกันขนาดใหญ่เลยครับ นะฮะอืม

ครับคุณผู้ชมส่งมาเยอะครับข้อความบอกว่าเชียร์ครับ
แล้วก็เห็นด้วยกับมาตรการนี้ของคอสช อยากจะให้ทวงคืนผืนป่าทั้งประเทศครับ ค่ะ
แล้วก็เอาผืนป่ากลับมาให้ได้แล้วก็อยากให้ทำต่อไปอย่างต่อเนื่อง